จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ
สำหรับการสั่งย้ายอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะสืบเนื่องมาจากกรณีเจ้าหน้าที่ในสังกัดห้านาย
ที่ไปร่วมกวนตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็ไปอมเงินของกลางคนจีน
ที่บ้านกงศุลที่มีการเปิดเผยคลิปมาก่อนหน้านี้นะคะ
มีหนังสือคำสั่งจากกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่และรักษาราชการ
แทนในตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โดยบอกว่าเพื่อให้การบริหารงาน
ของกรมสอบสวนคดีพิเศษและสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เป็นไปอย่างเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ
ผู้รับผิดชอบปฏิบัติราชการเหมาะสมกับภารกิจ
จึงมอบหมายให้นายไตรยฤทธิ์ไปปฏิบัติหน้าที่
และรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
แล้วก็ให้พันธุ์ตำรวจตรีสุริยาสิงหากมล
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไปปฏิบัติหน้าที่
และรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
มีผลตั้งแต่บัดนี้ก็คือ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

คำสั่งย้ายฟ้าผ่าครั้งนี้เนี่ยก็มาจาก
คลิปของนายชูวิทย์กระมวลวิสิตที่มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้
กรณีที่เจ้าหน้าที่ สิบห้า นายพลเรือนหนึ่งนาย

ที่ไปค้นบ้านพักกงศูนย์ใหญ่นาอูนพบกลุ่มจีนเทา
แล้วก็มีการอมเงินของกลางแล้วเรียกรับเพิ่มรวมแล้วกว่าแปดล้านบาท
แล้วคดีนี้เนี่ยมี ดี เอส ไอ มีเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ เข้าไปเกี่ยวข้องถึง ห้า นายด้วยกันนะคะ
แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรได้เรียกสอบสวน
เจ้าหน้าที่ระดับหัวหน้ากองของ ดี เอส ไอ และเคยเป็นหัวหน้าห้องเอ่อขออภัยเคยเป็นหน้าห้องของระดับผู้บริหาร
แต่ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ทั้งห้านายนั้นเชื่อมโยงถึงระดับบริหารนายใดบ้างค่ะ